วันนี้สามสาวมาประจำการนะคะ

อุกอาจมากที่ไปยิงเสียอ้วน

มาฆ่าหนุ่มสาวสองคนก็คือฟอสกับสปาย

ทั้งตัวที่เป็นนกต่อนะฮะนายสายันแล้วก็คนที่ขับรถให้

ล่าสุดเนี่ยนะคะก็มีนายธรรมรัฐหรือว่าโจ้สปอตไลท์

มีเหตุการณ์ที่เสียอ้วนยิงพ่อค้าขายไอศครีม
ตนอยากให้ไปสื่อว่าผู้หญิงที่นั่งอยู่กับ
พ่อค้าขายไอศครีมที่เสียอ้วนไปยิงเนี่ย

น้องสปายอาจจะถูกฆ่าปิดปากอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ถ้าหากว่าเรื่องนี้กลับมาเข้าสู่ศาลอีกมาดูกัน
ด้วยมาอยู่ในไทยรัฐนะคะ
ตอนนี้เขาก็บอกว่าเขารู้เรื่องว่าน้องสปายทำงานเป็นโคโยตี้
ที่ร้านของเสียอ้วน แต่เสียอ้วนคอยดูแลถึงขั้นบอกว่าจะแต่งงานด้วย
โดยหมดเงินไปกับน้องสปายประมาณ สี่ ล้านบาท

เพราะว่าคนนี้เขาก็มีเรื่องถูกแฟนทิ้งอยู่ปะปลายค่ะ
กระทั่งมีข่าวยิงกันที่เขาชีจันทร์

มือปืนที่ไหนจะไปเลือกที่คนพลุกพ่ายไปที่จอดรถ
แล้วยังไปยิงในวัดคนเต็มเลยขนาดนั้นเนี่ยนะคะ

มูลเหตุที่เสียอ้วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องสปาย
ตนคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องการหึงหวงซึ่งเป็นประเด็นใหญ่
นะคะอาจจะมีเรื่องอื่นด้วยเพราะว่า

แต่เรื่องนี้ตนย้ำว่าเป็นความเห็นของตนเท่านั้น
โดยเสียอ้วนนั้นเป็นคนอารมณ์ร้อนควบคุมตัวเองไม่ได้
และมีคดีติดตัวเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายคนอื่นหลายคดี
แต่ว่าตนไม่เคยเห็นเสียอ้วนจะหึงผู้หญิงถึงขั้นทำร้ายร่างกายผู้หญิงที่เขาชอบ

อกจากนี้เสียอ้วนเคยติดต่อเพื่อนของตนเนี่ยหลังจากเกิดเหตุเรื่องนี้นะน้องสปายเนี่ย
เขาก็บอกว่าเขาอยากจะขอเข้ามอบตัวก็ถามเรื่องเงินประกันต่าง
แต่เพื่อนของตนซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้ประมาณทนาย
เขาบอกว่าอาจจะไม่สามารถประกันตัวได้เพราะบนคดีมันอุกชะกันมาก

ซึ่งเพื่อนตนยืนยันว่าหากเสียอ้วนติดต่อมาเนี่ยจะบอกว่ารีบมามอบตัวเถิด
นะเพราะว่าก่อนหน้านี้เสี่ยอ้วนเคยบอกแทนน้องว่าแบบ
โมโหว่าน้องสปายเนี่ย โมโหมากแล้วก็อยากได้เงินสี่ล้านคืน
ตอนนี้มันก็มีรายละเอียดโผล่ขึ้นมาเรื่อยเนาะ
อีกคนนึงชื่อนางสาวออยนะฮะเป็นนามสมมุตินะครับ
เป็นอดีตพนักงานของร้านเสียอ้วนเนี่ยเขาบอกว่า

โดยเด็กที่ทำงานทุกคนในร้านทราบดีว่าเป็นคนของหัวหน้าก็คือเสียอ้วนนั่น
โดยเรื่องที่มีกาดเคยตามน้องสปายนั้นไม่ใช่เรื่องหึงหวง
แต่เป็นเรื่องปกติที่ต้องมีคนติดตามดูแล
โดยเสียอ้วนคบหากับน้องสปายทางบ้านฝ่ายหญิงก็รับรู้
เพราะว่าแม่น้องสปายก็ให้สัมภาษณ์อย่างนี้เนี่ยนะคะ
ถึงขั้นที่เสียอ้วนเคยบอกตนว่าจะแต่งงานกับน้องสปายเลย

แล้วก็เปิดภาพเอกสารโอนเงินต่างนานาให้ดู

ฟอสมักจะแสดงอาการออกคล้ายว่าจะตุ้งติ้งตุ้งติ้ง
แต่เจ้าตัวเขาบอกว่าเขารู้สึกดีกับสปาย

ทีมเขาเนี่ยคือเขาบอกว่า
แล้วผู้หญิงคนเดียวที่เขารู้สึกคือกับน้องสปาย

มันก็มีอยู่แล้วไม่มีแต่แบบว่ามัน
เป็นได้แต่ก็อาจจะไม่ได้แบบลึกซึ้งถึงขั้น
พวกนี้ถ้าเทิร์นอีกทีก็คือเขาจะทางชายมากกว่าแหละ
แต่ก็จะเป็นผู้หญิงที่เขาแบบชอบ
มีแบบว่าความรู้สึกดีด้วย

ว่าทั้งสองคนเป็นเพื่อนกันโดยที่น้องฟอสรู้
เขาก็รู้ว่าน้องสปายเป็นคนของเสียอ้วนเนี่ย

ส่วนออยก็เลยไม่ทราบว่าจะเป็นเพราะเงินหรือเปล่า
ซึ่งช่วงหลังก็มีการทะเลาะกับเสียอ้วนบ่อยๆนะสปาย อืม

หลังจากนั้นก็คือเลยเกิดเรื่องนี้ที่ชิงกันที่เขาชีจันทร์เนี่ย
เขาบอกว่าลูกน้องของเสียอ้วนบอกว่าเสียอ้วนเป็นคนเสียอ้วนเป็นคนอารมณ์ร้อน
แต่ว่าอีกมุมหนึ่งถ้าไม่ใช่เรื่องอารมณ์ร้อนแล้วก็เป็นคนที่รักลูกน้องมาก

แต่ตอนนี้ยังหาตัวเสียอ้วนไม่เจอ

อาจจะออกโดย เส้นทางธรรมชาติ โอ้โหก็เป็นกี่ร้อยกี่ กิโลเมตร ยาวเลยอะ ไปแล้ว เส้นทางธรรมชาติ เยอะแยะมากเลย สามารถไปได้หมดเลย เออแบบ

นี้น้ำเยอะอย่างที่พี่บอกไปถ้าพูดถึงเรื่องธรรมชาติตอนนี้
ถ้าไปทางแถบฝั่งภาคอีสานเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
โขงก็หนุนสูงเขาเรียกว่าส่อวิกฤตในรอบสิบปี
เรียกว่าหลายจังหวัดในทางอีสานเนี่ยนะคะ
ก็ น้ำท่วมไร่นาแล้วก็ที่ทำมาหากินหมู่บ้านเยอะมากทีเดียว
ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าที่จังหวัดนครพนมนะคะ
ระดับน้ำโขงเพิ่มระดับต่อเนื่องถึงขั้นวิกฤตแล้วทีเดียว
มีระดับสูงสุดในรอบสิบปีที่ผ่านมาเลย
ล่าสุดอยู่ที่ระดับประมาณ สิบสองจุดสามศูนย์ เมตร
ห่างจากจุดวิกฤตประมาณแค่เจ็ดสิบเซนติเมตรเท่านั้นเอง
ทำให้ระดับแม่น้ำโขงตามอำเภอต่างที่ติดกับแม่น้ำโขง

น้ำทะลักท่วมพื้นที่การเกษตร
รวมถึงบ้านเรือนของชาวบ้านด้วยนะคะ
อกจากนี้ยังส่งผลให้ลำน้ำสาขาสายหลักของแม่น้ำโขง
มีปริมาณน้ำเกินความจุประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
เนื่องจากว่าไม่สามารถไหลระบายลงสู่แม่น้ำโขงได้
ซึ่งขณะนี้ทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
จังหวัดนครพนมเองก็ประกาศพื้นที่ประสบภัยพิบัติ แปด อำเภอแล้วนะคะ

ซึ่งส่วนใหญ่เลยก็ตอนนี้ก็เร่งตรวจสอบให้การช่วยเหลือนะคะ
เบื้องต้นมีพื้นที่การเกษตรได้รับผลกระทบกว่า ห้าหมื่น ไร่
อยู่ระหว่างประสานหน่วยงานเกี่ยวข้องให้การช่วยเหลือเร่งด่วนด้วย
ส่วนสถานการณ์น้ำโขงที่จังหวัดหนองคาย
ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็ระดับน้ำวัดที่ส่วน
อุทธกวิทยาหนองคายวัดได้ สิบเอ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง เมตร
ก็เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ ยี่สิบ เซนติเมตรเพิ่มขึ้นทุกวันเลย
น้ำก็ยังคงไหลแรงแล้วก็ไหลเชี่ยวนะคะสีขุ่นแดง
ขณะพื้นที่รุ่มต่ำน้ำโขงได้หนุนเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตรแล้ว
ชาวบ้านบางส่วนก็เก็บผลผลิตได้ทัน
บางส่วนก็ไม่ทันจริงก็ต้องปล่อยให้น้ำเข้ามาท่วมพื้นที่ทำกิน
โดยระดับน้ำบางช่วงสูงประมาณหนึ่งเมตร
หากว่าไม่มีฝนตกลงมาในพื้นที่อีก

แล้วก็ทำให้น้ำลดลงได้ตามลำดับ

ตอนนี้ยังลงไม่ได้เพราะเยอะ
ก็ลงเข้าสุดอุบลอะไรก็จะไปเข้ากัมพูชาแหละ

เหลี่ยมปากกัมพูชาเสร็จก็ไปทะลุเวียดนาม
แม่น้ำโขงยาวมากไปออกปากอ่าวที่เวียดนาม

ต้องกลับไปเรียนใหม่กัน อีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้นะคะ
เกิดที่จังหวัดมหาสารคามก็เป็นเรื่องที่น่าที่จะต้องเตือนกันทีเดียวนะคะ
สำหรับการที่เราจะต้องกินอะไรกันโดยที่ไม่ระแวดระวัง
มีการเตรียมงานศพของนายทองสุกคลังดงเข่งอายุเจ็ดสิบสองปี
เสียชีวิตไปแล้วสาเหตุเพราะว่าไปกินเห็ด

มีฝนหน้าฝนเนี่ยเห็ดมันจะมากันเยอะมากเลยทีเดียว
ก็ได้มาจากลูกสาวลูกสาวนางเข้าป่าไป
ที่อำเภอจตุรพักษ์พิมารที่ร้อยเอ็ด
ก็ไปได้เห็ดมาทำอาหารให้รับประทานกัน
หลังจากที่ทั้งพ่อแล้วก็ลูกทานไปแล้ว
เนี่ยเริ่มมีอาการคลื่นไส้
วิงเวียนอาเจียนแล้วก็ท้องเสียไปพร้อมกันเลย
รวมถึงปวดเนื้อปวดตัวเต็มไปหมดเลยทั้งล่าง

ที่โรงพยาบาลวาปีปฐุม

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะเอาไม่อยู่
ก็เลยต้องส่งไปที่โรงพยาบาลจังหวัดมหาสารคาม
สุดท้ายเนี่ยตัวพ่อเนี่ยได้เสียชีวิต

มีลูกชายลูกชายเนี่ยนะไม่ยอมไปโรงพยาบาล
อายุประมาณสี่สิบเอ็ดชื่อว่านายสมโพธิคังดงเข่ง
ก็กินไปด้วยเนี่ยนะแต่ว่ามีอาการท้องเสียแล้วก็อาเจียน
อันนี้แสดงว่า เออก็เหมือนเหมือนกันแหละ ไม่รู้ เห็นนางฟ้า
อันนี้แสดงว่าร่างกายคงแข็งแรงมาก
ก็เลยไม่เป็นไรแต่ว่าพ่อเขาอายุเยอะแล้ว
นายพิพบพิมลมาศนะฮะหลานชายผู้ตายเนี่ย
ก็กล่าวว่าลุงกับลูกชายเนี่ยก็ได้กินเห็ดในลักษณะคล้ายกับเห็ดข้าวจี่

เพราะว่าลูกสาวเนี่ยเก็บมาจากป่าแล้วกลับมาจากร้อยเอ็ดนี่นะฮะ
พอเห็นเห็ดไหมมันก็ดูแปลกนะหน้าตามันก็ดูแปลก
แต่ก็ไม่ค่อยแน่ใจว่า เอ๊ะหรือว่าเป็นเพราะว่าเอาไปทำแล้วไม่สุก
หรือไม่อะไรอย่างนี้เป็นต้นเอางี้ก็แล้วกัน
ก็เลยต้องบอกว่าฝากคนที่ชอบกินเห็ดเนี่ยนะคะ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าเห็ดเนี่ยที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
หรือว่าไม่เคยได้กินกันมาก่อนเนี่ยพยายามอย่ากิน
เพราะว่ามันดูตัวอย่างของพ่อทองสุกแล้วเนี่ยก็ตายเลย
เพราะว่ามันเป็นพิษนะเห็ดเป็นพิษต้องระวังเลย
กินเห็ดไอ้ที่มันแบบว่าที่เรารู้จักกันดีกว่า
บางทีมันหน้าตามันก็คล้ายเห็ดที่รู้จักนะ
น้องคนวิถีชาวบ้านเวลาไปถ่ายละครต่างจังหวัดอย่างนี้
ฝนตกมันจะเออมันเขาชำนาญอะ

เมย์ไปอยู่ที่อุบลมากับแม่ชีค่ะ

เดี๋ยวเขาจะเดินไปแล้วเขาจะเก็บเห็ดตรงนี้ประจำ

แต่อันนี้รุนแรงมากแล้วก็ไม่มีชื่อไม่มีใครรู้จัก

กับฝนช่วงนี้ฝนตกเยอะอะเนาะ

ชมว่าบางทีเราบอกว่าเรื่องกระสือเอ้ยมีจริงหรือเปล่า
ถ้าหากว่าได้อยู่ต่างจังหวัดจะบอกว่ามันเป็นเรื่องซีเรียส
อืมคนต่างจังหวัดเขาซีเรียสมากทีเดียว
แต่ก่อนจะไปถึงเรื่องซีเรียสเนี่ยเราพูดถึงคุณหมอท่านนี้ดีกว่า
เป็นพี่เหมียวเป็นแฟนคลับตัวยงมากคนนี้คุณหมอภาค
ชอบทั้งครอบครัวเลยนะแฟน หมอพักก็น่ารัก น่ารักเนาะน่ารัก
ลูกชายตาตีเหมือนหมอภาคเลย
เรียกว่ายังแกร่งเสมอทีเดียวนะคะสำหรับคุณหมอภาค
ต้องไปทดสอบร่างกายค่ะ
พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์นะคะผู้บัญชาการทหารบก
ก็ตรวจเยี่ยมการทดสอบสมรรถภาพร่างกาย

และการทดสอบความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงาน
ของผู้บังคับหน่วยระดับกองพันธุ์

หมายถึงได้นี่คือรูปร่างหรือว่าอะไรคะคุณพี่

อันนี้เรียกว่าเป็นประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครั้งที่สองแล้ว
โดยมีผู้บังคับกองพันธุ์เข้ารับการทดสอบครั้งนี้ทั้งหมด
นายจากยอดทั้งหมดสามร้อยห้าสิบเอ็ดนาย
ที่เหลือนี่ ยี่สิบหก นายติดภารกิจนะคะ
ซึ่งหนึ่งในผู้ที่เข้ารับการฝึกครั้งนี้
ก็คือหมอภาคพันโทนายแพทย์ภาคโลหารชุน

ซึ่งในการทดสอบดันพื้นให้เวลาสองนาที
หมอภาคดันได้ แปดสิบ ครั้งผ่านเกณฑ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
เดี๋ยวรถเมย์อันนี้เมื่อกี้ไม่ใช่ฟ้าสปีดใช่ไหมน้อง
พี่สองนาทีพี่เข้าใจป่ะสองนาทีแปดสิบครั้ง

สองนาทีแปดสิบครั้งไต่เร็ว
แล้วก็ขณะที่สถานีที่สอง

หมอภาคทำได้เจ็ดสิบแปดครั้งผ่าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน

ออกตัวเลยว่าเพิ่งกลับมาออกกำลังกาย
ก่อนหน้าที่จะมีการทดสอบห้าวัน
หลังเสร็จสิ้นภารกิจนี้ไม่ได้ออกกำลังกายเลยไงคะพี่ห้าวันเนี่ย

ใช่ออกกำลังกาย ใช้แรงตลอด ใช่เขาทำตลอด
เขาไม่ได้มาเพิ่งมาฟิตห้าวันแต่หมายถึงว่าตัวเขาทำมาตลอด

แล้วก็เป็นรุ่นพี่อีหมอกล้องสองปี

ไปถามว่าหมอกล้องเธอทันเห็นหมอภาคป่ะตอนเรียน
หมอหมอทหารอีกกล้องเขาก็ดีนะรุ่น
ที่สุดครับก็มีเกรงใจภรรยา นี่แหละค่ะหมอในฝันของทุกคน โอ้น่ารักจังเลยอะ

เดี๋ยวเมื่อกี้วิทยาศาสตร์ของพี่มีคุณผู้ชมเขียนเข้ามา

เหตุเกิดอยู่ที่อำเภอบึงสัมพันธ์ที่เพชรบูรณ์
ที่นี่มีร้านกาแฟอร่อยดิฉันเวลาไปเขาค้อต้องแวะกิน
ล่ำลือกันว่าเห็นแสงไฟประหลาดท่านผู้ชมค่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นผีปอบหรือผีกระสือนั่นแน่

ประหลาดที่พบนั้นมีลักษณะคล้ายดวงไฟออกสีเหลืองอ่อนนะ

คนที่เห็นก็มีเยอะไม่ใช่ว่าเห็นคนสองคน

แสงไฟจะปรากฏช่วงหัวค่ำและลอยอยู่ระดับสูงไม่มากนัก
ปรากฏราวๆสองนาทีถ่ายรูปได้หมดเลย

จากนั้นแสงไฟก็ปรากฏขึ้นอีกวูบไปวูบมา
แล้วก็ลอยสูงขึ้นในระดับยอดไม้

ด้านว่าที่ร้อยเอกวิรพงศ์ยาวระคุณครูโรงเรียนบึงสามพันวิทยาคม

เมื่อช่วงหัวค่ำระหว่างนั่งกินข้าวอยู่ที่บ้านพักครู

ก็ไอ้แสงไฟประหลาดนี้ก็ลอยลอย

นี่ห่างจากจุดเดิมนิดนึง

แล้วก็ลอยลอยหายไปอีก
ก่อนหน้านี้เคยเห็นมาแล้วสามครั้งนะ

คือมันจะระดับนี้ไม่เกินสามไม่เกินสามสิบ
เขาก็บอกว่าเสมือนหลังคาอาคารเรียนก็คือสามชั้น
จึงตนก็ปั่นจักรยานติดตามมันก็หายไปต่อหน้าต่อตา

ยิ่งคนเท่าคนแก่เนี่ยเขาจะบอกมันคือกระสือ

เป็นตำนานซึ่งยังไม่มีการพิสูจน์ทราบ

ตอนที่ตอนที่หนูเด็กเขาแบบว่า

เขาเห็นไฟอย่างนี้แล้วเขาก็จะแบบไปตามตามดู

เขาก็ไปเอาเขาก็ไปดูดูตามบ้านใคร

เขาเอามาต้มนะไอ้คนที่เป็นกระสือมันจะวิ่งมาเพราะมันร้อน

เออที่ราชบุรีที่บ้านแม่ตอนพี่เด็กอะ
จริงเราก็ไม่รู้เพราะเราแล้วแล้วมันก็ไปล้วงในซ่วมเหรอไม่รู้ล้วงไงพี่ว่ามีแต่หัวกับไส้
แล้วมันไปมันก็ล้วงมันก็มุดเข้าไปใน
เอาปากงับ คอหานเหรอ
เมื่อก่อนสมัยโบราณซ่วมมันจะเป็นซ่วมหลุมมันก็ลงไปได้

จริงแล้วนางอาจจะทำงานแบบว่าเทศบาลก็ได้คือมาดูสูบซ่วม

เป็นเฉพาะผู้หญิงนะถ้ากระหังก็จะมีแบบว่า

พี่พี่ไม่รู้เลยเลยพี่เกิดที่ไหนเนี่ย

เด็กกรุงเทพใช่ไหม ถ้าพี่ไปบ้านพี่ที่ตรงนั้นบ้านที่พี่ซื้อที่ทิ้งไว้

ที่ บางน้ำผึ้ง แบบนั้นมีมีอย่างน้อยก็มีหิ่งห้อย มันมา บางน้ำผึ้งมัน
โอ้ยบางน้ำพึ่งมีไฟกระพริบกระพริบเป็นหิ่งห้อยมา

โดนอะไรแล้วมันจะมากลางค่ำกลางคืนจะไปเห็นอะไรถ่ายอะไร
แล้วบึงสามพันแบบว่าเป็นป่าอ้อยมันจะไปเห็นอะไรล่ะ

ขึ้นไปได้เพราะทุ่งนามจะเป็นแก๊สเป็นลูกแก๊สลอยได้

แต่ถ้าทางชาวบ้านเนี่ยดิฉันก็เชื่อว่าเป็นกระสือ

ยังไม่เจอตัวแล้วก็ยังติดตามข่าวไปเรื่อยวันหนึ่งต้องเห็น

ไปเรื่องนี้ดีกว่าไปช้อปปิ้งกันดีกว่า
ใครที่ชอบของแต่งบ้านคุ้มอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ

ปีเขาฉลองทั่วไทยช็อปสะดวกไม่มีสะดุด

มาตลอด ยี่สิบสอง ปีค่ะ ด้วยการคืนกำไรให้ลูกค้าได้ช็อปคุ้มแบบจัดเต็ม
พร้อมโปรโมชั่นช็อปครบ เจ็ดแสน บาท รับฟรี
เมื่อช็อปด้วยบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพตั้งแต่นะคะ
บาทขึ้นไป เรียกว่าช็อปคุ้มกันเลยทีเดียวช็อปคุ้มสองต่อ
รับคูปองส่วนลดท้ายใบเสร็จรวมมูลค่า สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท
เพื่อใช้เป็นส่วนลดที่สาขาแล้วก็ออนไลน์ได้ด้วยนะคะ
หรือว่าผ่อนทั้งร้านเลยนานสูงสุด ยี่สิบสี่ เดือน
กับสถาบันการเงินชั้นนำอีกมากมายเรียกว่าลดทุกแผนกทุกสาขาทั่วไทย
ตั้งแต่วันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้นะคะ

ก็ช่วงฉลองครบรอบ ยี่สิบสอง ปี
เพื่อที่จะเป็นส่วนลดเมื่อซื้อสินค้า สองพัน บาทขึ้นไป
ตั้งแต่วันที่สองสิงหาคมไปจนถึงวันที่สองกันยายน

นี้ค่ะ๑เดือนเต็มกันเลยทีเดียว

ได้นี่ตอนนี้สแกนเลยสแกนเลย
ยกมือถือท่านผู้ชมมาสแกนตรงนี้ไว้
แหมไวเหลือเกินนะพระคุณนะ
ของแบบนี้ของฟรีมันต้องไว
มาอีกแล้ว ของฟรี

ซื้อ สองพัน ในรถสองร้อยก็คือได้

ซื้อแอร์ซื้อแบบไม่ได้ซื้อ

ฉันสนใจเวียมาก

เพราะต้องมีเรื่องเวียมาร่วมอยู่ด้วยแน่นอน

อ้าวเวลล่าสาเหตุคืออย่างนี้นะครับเขาเปิดตัวโทรศัพท์มือถือซึ่งเวลล่าเป็นพรีเซนเตอร์นี่ค่ะ
งานนี้หนุ่มเวียก็เลยโชว์หวานมามอบดอกไม้นะคะร่วมกันบนเวทีเลย
เสร็จงานปุ๊บ ต้องรีบถามปั๊บเลยทัน

ถามทั้งคู่สิ ไปถามเบลล่าก่อนนะถามว่าวันนี้เวียมาเซอร์ไพรส์มอบดอกไม้ให้เบลล่าด้วยนะครับอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ
ก็เซอร์ไพรส์อยู่นะคะ เพราะว่า เบ ลนะ ดูใน sequence เนี่ยก็แบบว่าเฉพาะของตัวเองอะค่ะ เบ ลล่ามาละมาละ
จะไม่ได้มีบอกว่าต้องมีแขกรับเชิญอะไรเลยนะคะ แถมแบบว่า มีดอกไม้แบบว่าสีสันสวยงามมา เซอร์ไพรส์จริง
เอาจริงเห็นแวบแล้วนะดอกไม้อะแต่ว่า ไม่ได้นึกถึงว่ามันจะเป็นอะไรอย่างนี้ ไม่รู้
ต้องถามต่อเลยค่ะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเวียอ้อนว่าอยากจะไปเที่ยวเหรอ
ใช่ไหมเขาชอบไปเที่ยว ถูก ใช่ใช่มีข่าวก่อนหน้านี้
แล้วถามว่าโอกาสเนี่ยนะคะก็มีไหมก็คงมีแหละค่ะ

ไม่รู้เมื่อไหร่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยละครสองเรื่อง

แม่อยากเป็นเบลล่าเอาเลยเอาเลยค่ะ
แต่พี่เขาก็ชวนอยู่
แต่ว่าบางทีเนี่ยค่ะก็ล็อกคิวไว้แล้วเนี่ยนะ

ตัวเองหนีไปเที่ยวกับเพื่อน
ชอบความปากปากเบิ่นมาก

น้อยไหม ไม่

สวยไหมเหรอโหเขาเป็นนาง

อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือไม่ได้อยู่

เหมือนดีเจเจ๊แหม่มเคยกล่าวว่า

เพราะมีดด้วย ยังยัง

ต้องเอาเข็มสอย

โรไปชมแฟชั่น

ค่ะหลังงานนี้ก็เรียกว่าหยอกล้อกันนะสนุก

ถูก เราก็

เป็น เอ ไอ ซีน

ไนซ์อะ ไหนอะ

ธอโอ้โหเธอขาวมาก เธอขาว มาก อยากจะเอาไป โชว์ข้างๆพี่ เหมียว
เธอขาวมากคืออะไรอะ
โอ๊ยสิบเครื่องเลยมี
ยว กล้องหลัง

คือ สอง ล้าน เอ ไอ

ด้วยชิปตัวท็อปอย่าง

เจ็ดหนึ่งศูนย์ พร้อมกับเทคโน

พี ยู Turbo เอา

ไหลลื่นพร้อม

ฉันเริ่มกลัวพิธีกรกันเอง

คุณแม่เลย โอเคงั้นต้อง

จีเฟซบุ๊กต้อง

ไป ไม่สม เออมากเกิน

จะเป็นสีม่วงแล้วก็สีฟ้าโอเคช่วงหน้าช่วงหน้า ช่วง

คุยกำลังคุยช่วงหน้าเดี๋ยวมาดูกันค่ะ มาดู

ดูจมูกสิ จมูกโด่งโอ้นี่เขาหัน

ยะ อุ้ยหัน

เดี๋ยวนี้คนท้อง

เมย่า

เราเคยอ่าน จ้า ไม่

หนึ่งขวบแล้วจ้า

ลูกน้อยดูยืนแล้วจ้า

นั่งอยู่บนทรายนะจ๊ะ

ลุกจ้าเอาสิ

เขาแบบคนนี้นะ

ใช่คนนี้ปีนป่ายเล่นแบบ

รถเข็นแล้ว โอ้ย

เกาอย่างนี้

ปรี๊ดแตกกันเลยทีเดียว จับได้เจ๋งนอกใจเจ๋งนี่เป็นชื่อคนนะคุณผู้ชมนะเจ๋ง ทำไมอะ
เจ๋งก็คือเจ๋งบิ๊กแอสหรือว่าเจ๋งเดชาโคนาโลที่คบกันมานานกว่า ห้า ปีค่ะ อ๋อ
ก็เรียกว่าตอนนี้คุณนานาชาก็โสดแล้วนะคะหลังจากโพสต์ไอจีเดือดว่าโคตรเลว
พร้อมกับเหน็บในคอมเมนต์เพื่อนอีกว่าผู้ชายก็ชั่วผู้หญิงก็เลว
ซึ่งหลายคนก็คาดว่าแนทเนี่ยน่าจะฉะอดีตคนรักอย่างเจ๋งบิ๊กแอสหรือว่าเจ๋งเดชาคนโลเนี่ยที่คบกันมานานกว่า ห้า ปี
ล่าสุดค่ะมีโอกาสไปเจอคุณแน็กก็เลยถามถึงความรักในครั้งนี้นะคะความรักตอนนี้เป็นยังไง
โสดค่ะตอนนี้แน็ตทำใจได้แล้วก่อนหน้านี้ที่ลงรูปอะไรไปเพราะอารมณ์โกรธค่ะ
ปกติตัวเองก็จะใจเย็นมาก แต่ครั้งนี้เนี่ยมันเหมือนประหลอดแตก
ทุกครั้งที่มีเรื่องเข้ามาในชีวิตจะคิดว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
แต่เรื่องนี้เนี่ยความอดทนของเรามันหมดแล้วก็เลยโพสต์ไปด้วยอารมณ์นะคะอย่างที่เราเห็นนั่นน่ะ

เรื่องของมือที่สามใช่ไหม มันไปถาม
ค่ะถามว่ามีเคลียร์กันก่อนไหมก็ไม่เลยแนทไม่เคยรู้มาก่อนเลยไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้
พักหลังก็เริ่มรู้สึกว่าบางอย่างมันเปลี่ยนไป
แต่เราก็พยายามทำทุกอย่างให้มันดี
ไม่มองในแง่ลบทำให้เรามองข้ามเรื่องบางเรื่องไป

เรารู้ได้ยังไงว่าเขามีคนอื่น

เราไปเจอข้อความบางอย่าง
ก็ชวนให้คิดว่าเขาคงรักคนอื่นไปแล้ว

ดังนั้นเขาไปเจอข้อความบางอย่าง

ถ้าเกิดไม่ไปดูเราก็จะไม่รู้เรื่อง

แบบนี้มันต้อง ของแบบนี้มันไม่รู้มันต้องด้วยกัน
แต่ถ้าสมมุติว่าง่ายเลยนะ
ถ้าสุดมือสอยก็ต้องปล่อยมันไป

แล้วก็แก้ตัวแก้ตัวเราก็ยัง

แค่ส่งไปกดไลค์รูปผู้หญิงมันก็เลิก
เขาก็เลิกกันก็มี แล้วแต่ว่าคู่เนี้ยเขาจะสัมพันธ์กันยังไง ก็โกรธกันก็มี แต่นี่เขาบอกอย่างนี้ใน ไอ จี เนี่ยเดือดมากนะข่าวไปถามเขาบอกว่าตอนนั้นมันโกรธอะเราคบกันเขามา
ต้องนานแต่เขาคบอีกคนนึงนานแค่ไหนไม่รู้เลย อันนี้คือเขาก็ไม่รู้ไงเลยโกรธทำให้เขาไม่พูดกับเราตรง
เก็บเราไว้ทำไมมาหลอกเราทำไมพูดตรงนี้เลยว่าการนอกใจมันผิด
ชายชอบคิดว่ามันไม่ผิดมันทำลายความรู้สึกซึ่งกันและกันมันบาปด้วยนะ
มันผิดมากค่ะคิดว่าเขาเขาใจร้ายมากนะตอนนั้นเลิกกันก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยใช่ไหมไม่ได้คุยเลย
ว่าตอนนี้คุยได้ไหมก็ไม่ได้โกรธแล้ว
คุยแบบเป็นคนรู้จักหรือมีปัญหาก็คุยได้ไม่ได้โกรธเคือง

เดี๋ยวท่านผู้ชมอยากรู้เรื่องต่อของเนี่ยสามีจุ๊บแจงที่ว่าไปเป็น
มีแฟนใหม่เป็นสาวเพศสองเดี๋ยวเข้าไปอ่านในไทยรัฐในไทยรัฐ

เขาโพสต์มาแล้วชิวว่าอยากด่าก็ด่าไปนะแต่อย่าเอาบุคคลที่สามเข้ามาข้องเกี่ยว
แล้วเขาบอกว่าเพื่อนไลน์มาบอกว่าขอให้มึงโชคดีมีกำลังใจดีจาก
อันนี้คืออดีตใช้คำว่าอดีตสามีของจุ๊บแจงไปแล้วล่ะนะฮะ
โอเคในพวกนี้เราก็มีสติ๊กเกอร์หุ่นยนต์ก็คนก็เข้ามาให้กำลังใจ
นี่จุ๊บแจงจุ๊บแจงเขารักกันมาไม่มีลูก
รักกันมา ยี่สิบเอ็ด ปีนี่ไง เห็นไหมมันมีต่างๆ
ปีมันยังมีอะไรอันนี้ห้าปีก็อาจจะมีอะไรบ้างเหมือนกันอะไรอย่างนี้

อะไรจะใช่มันก็ใช่เองนะคะ

เสาร์อาทิตย์นี้พักผ่อนกันให้มีความสุขนะคะคุณผู้ชมค่ะ เจอกันวันจันทร์ ใช่ สุขมากเลย
พายุจะเข้าดูน้ำดูท่าดูนะฝากเพราะว่าตอนนี้พายุ

ปลอดภัยนะคะพบกันวันจันทร์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ